คุณผู้ชมไปดูคลิปหนุ่มหัวร้อนกันหน่อยนะคะ
เป็นผู้ชายอายุยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะ
เขาถูกตรวจเรียกใบขับขี่แต่เขาไม่พอใจ
ไม่ให้ตรวจด้วยนะคะแล้วก็มีท่าทีเกรี้ยวกราด
ไม่ให้ดูแล้วยังด่าด้วย
ประโยคสำคัญคือบอกว่าจะตบให้ดาวกระเด็นเลย
หมายถึงดาวอยู่บนบ่าของเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ดับซ่าด้วยวิธีแจกข้อหาไปสามข้อหา
โดนไปสามข้อหาแต่มีข้อหาอะไรบ้าง

ขออภัยนะคะรอกูจบมาก่อนเดี๋ยวกูตบให้ดาวกระเด็นเลย
จบอะไรอะ แล้วเขาเรียนอะไรอยู่
ก็ไม่ทราบเป็นข้อมูลผู้ชายคนนี้ชื่อว่านายตูน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณป้อมตำรวจสี่แยก
คลองตันคือในตูนตูนเนี่ย
ถูกตำรวจเรียกตรวจสอบใบขับขี่ใน
ระหว่างที่จอดรถเสร็จแล้ว
ที่ก็จะเข้าไปพูดคุยกลายเป็นผู้ชายหัวร้อนขึ้นมา
ด่าตำรวจเลยอ้วนเป็นหมูจะไปวิ่งจับคนร้ายได้ทันยังไง
เขาเริ่มด้วยประโยคแบบนี้นะคะนอกจากนี้ก็ท้าทาย

เรียนจบก่อนเดี๋ยวจะตบให้ดาวกระเด็นเลยเนี่ยนะคะ
ระหว่างนี้ชายคนดังกล่าวเกรี้ยวกราด
ตำรวจจะเห็นบางช่วงบางตอนของคลิปนะ
ตำรวจจะเอามือเอื้อมไปจับแขนเขา
คือบอกว่าใจเย็นสะบัดไม่ให้จับนะคะ
ขณะที่ตำรวจพยายามพูดแล้วนะใจเย็นใจเย็น
สุดท้ายต้องไปเย็นที่สอนอค่ะ
เพราะว่าตำรวจควบคุมตัวไปที่โรงพัก
เพื่อให้ในตูนสงบสติอารมณ์แล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะคุณณฤทธิ์บุญนิ่ม
เดินทางไปที่สถานีตำรวจนครบานคลองตันนะคะ
ตำรวจก็ควบคุมตัวในตูนอายุยี่สิบสองปีนะ
จากห้องขังมาที่ห้องสอบสวนเพื่อสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังเมื่อคืนที่ผ่านมาอยู่ที่นี่แหละตลอดทั้งคืน
แม่และแฟนของในตูนอยู่ภายในห้องสอบสวนด้วยนะคะ
ตำรวจบอกกับทีมข่าวบอกว่าตอนนี้ทางครอบครัว
แม่แฟนในตูนเครียดมาก
กังวลใจเป็นอย่างมากที่กังวลใจ
เพราะโลกออนไลน์เขาได้ดูคลิปนี้แล้ว

บางคนก็แสดงความคิดเห็นวิพากษ์วิจารณ์ยับเลยนะคะ
เอามาดูข้อหาของในตูนกันหน่อยนะคะ
ใครที่คิดจะทำแบบนี้กับตำรวจนะคะ

ไม่พกใบขับขี่อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวของในตูนนะ

ส่วนข้อที่สามถ้าทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะ
เกรี้ยวกราดใส่ตำรวจด่าตำรวจ
เอาไปเลยค่ะดูหมิ่นเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่
หลังจากรับทราบข้อกล่าวหาเรียบร้อย
ช่วงนี้ค่ะตำรวจควบคุมตัวในตูนขึ้นรถ
เพื่อที่จะไปฟ้องศาลจังหวัดพระขนง
ผู้สื่อข่าวของเราช่วงนี้พยายามที่จะยื่นไมค์ไปสอบถามนายตูน
พูดคุยกับในตูนระหว่างที่เดินขึ้นรถเนี่ยนะ
เหตุการณ์มันเป็นยังไงในตูนตอบนะตอบสั้นมากเลยค่ะ
ไม่ได้อธิบายอะไรให้ฟังพูดแค่คำว่าง่วงคำนี้จบเลย
ช่วงสายที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแม่ของในตูนเอาหลักฐาน
เป็นข้อมูลเกี่ยวกับตัวในตูนซึ่งระบุว่าในตูนเป็นผู้ป่วยทางจิตเวช
เคยรักษาตัวมาแล้วระยะหนึ่งแต่ช่วงก่อนที่จะเกิดเหตุ
ไม่ได้รับประทานยามา สองถึงสาม วัน อาจจะให้อาการเนี่ยมันกำเริบขึ้นมานะคะ
ซึ่งทางครอบครัวเองก็พยายามยืนยันเอาหลักฐานมาให้ตำรวจดูแบบนี้
แต่ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะตรวจสอบให้ว่าในตูนเป็นผู้ป่วยทางจิต
หรือเป็นผู้ป่วยทางประสาทจริงหรือไม่นะคะ